สาวสวยหุ่นสูงปรี๊ดอย่างมาริยาภูลเลิศลาบกันหน่อยดีกว่านะคะ
แล้วก็หลายคนอยากรู้ค่ะว่าตอนนี้มาริยาจะมีผลงานอะไรให้ได้ติดตามกันบ้าง
โฟกัสงานบันเทิงอยู่หรือเปล่านะฮะ
เธอก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้ซุ่มทำโปรเจกต์สำคัญอยู่ค่ะ
ที่เธอตั้งใจจะทำมาตั้งแต่อยู่ในตำแหน่งตอนดำรงตำแหน่ง
ส่วนจะเป็นโปรเจกต์สำคัญอะไรนั้นไปฟังมาริยากันเลยค่ะ
กำลังเซอร์เวย์หลายอย่างอยู่ค่ะ ขอเป็นความลับอยู่ค่ะ
ค่ะ เอิ่มเดี๋ยวอีกไม่นานค่ะตอนนี้คือโปรเจกต์ของเราเองเลย
ใช่ค่ะเกี่ยวกับโครงการที่มาริยาสร้างอยู่
งานแสดงเดี๋ยวจะมีละครออกมาช่วงมกราค่ะ
เข้าไปอยู่สองสามตอนสนุกมากเลยค่ะ
ตอนแรกเราก็แบบตื่นเต้นเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
แล้วแบบเราต้องรู้สคริปต์เป็นภาษาไทยด้วย
ซึ่งมันแบบทำให้เราฝึกฝนการพูดการแสดง
ซึ่งมันแบบมันใช้ในชีวิตประจำวันได้

ผลงานล่าสุดถ้าได้ติดตามกัน
ออกมาสามวินาทีสะเทือนทั้งวงการเลยนะสวยมาก
ส่วนเรื่องหัวใจมาริยาบอกว่าตอนนี้ยังโสดนะคะ
หลังจากที่หยุดความสัมพันธ์เอาไว้กับหวานใจ

แต่สำหรับเธอค่ะแม้จะยุ่งขนาดไหน
ก็ยอมรับนะคะว่าความรักมันมีความสำคัญกับการใช้ชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ
เปิดใจกับความรักค่ะมาริยาคิดว่าความรักเป็นอะไรที่สำคัญมาก
แต่ว่าความรักมันไม่ได้มีแค่กับแบบ

เรามีแบบทั้งครอบครัวเพื่อนฝูง
คนที่เราทำงานด้วยเราก็ควรรักแบบทุกคน

เมียก็งานยุ่งตลอด
อนค่ะ รอติดตามผลงานในวงการของเธอต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งนางงามที่ยิ้มสวยแล้วก็ friendly สุดๆเลยค่ะ